แต่ว่าคุณผู้ชมดิฉันมีเรื่องอยากจะมาเตือนภัย
อยากจะมาบอกให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ก็คือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เราพกติดตัวตลอดเวลา

มันจะเกิดความเสียหายถึงขั้นว่า
รถไฟไหม้ได้เลยนะคะ

สังเกตดูรถเก๋งสีดำคันนี้ให้ดีนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้

ควันสีดำเนี่ยพวยพุ่งออกมาเยอะมากเลย
โอ้โหคุณค่ะคลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์โดยกลุ่มไลน์เฟซบุ๊กในจังหวัดเลย

รถเก๋งคันนี้กำลังถูกไฟลุกไหม้
คุณดูควันเยอะมากเลยแต่โชคดีนะคุณที่ร้านค้าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเขาเห็น
พอเขาเห็นว่ารถคันนี้ไฟไหม้ควันดำขึ้นมาเขาหยิบถังดับเพลิง ดับไฟเลย
ทีนี้ล่ะโอ้โหมองไม่เห็นรถแล้ว
ก็คือดับเพลิงล่วงหน้าคุณ คือต้องบอกว่าร้านค้าตรงนั้นมีสติมากนะ ครับ
ดับไฟก่อนที่รถจะไหม้แล้วก็เสียหายทั้งคัน
ผู้เห็นเหตุการณ์ในระแวกนั้นนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่ารถเก๋งสีดำคันนี้เนี่ยนะ
เป็นรถของข้าราชการครูคนหนึ่งในจังหวัดเลย
คุณครูท่านนี้เนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
แล้วก็แวะซื้อของที่บริเวณสี่แยกกล้วยแขกตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลยนะ
จอดรถทิ้งไว้ธรรมดาเนี่ยแหละคุณตัวเขาลงจากรถไปแล้วใช่ไหมไปซื้อของ
คนนั่งด้านหลังด้วยความที่ว่าจอดรถทิ้งไว้ตากแดดรถมันร้อน
ก็เกิดกลุ่มควันแล้วก็ไฟลุกไหม้ขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นแล้วนะเราขอฝากเตือนเอาไว้เลยนะคะ
ต้องพกแบบมีคุณภาพได้มาตรฐาน

ของดิฉันมีนะมันเริ่มบวมทิ้งเลยนะคะห้ามใช้นะคะ
และที่สำคัญก็คือเก็บให้พ้นจากแสงแดด
ห้ามทิ้งแบตเตอรี่สำรองไว้ในรถโดยเด็ดขาด

กับนิ้วทุกวันอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดู

ฝึกมาแล้ว เมื่อวานนี้ก็
เอาอย่างนี้ดิฉันว่าเราเปลี่ยนท่าดีกว่า